พรุ่งนี้แล้วนะคะที่คู่รักเด็กแนวอย่างแก้วจริญญาและโทนี่รากแก่นจะเข้าสู่ประตูวิวาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่พลาดโทรศัพท์ไปสอบถามว่าที่บ่าวสาวกันหน่อยว่าเอ๊ะ
พรุ่งนี้จะแต่งงานแล้วตื่นเต้นแค่ไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์พร้อมกันเลยค่ะ
กลัวตื่นไม่ไหว หนูเป็นคนที่ไม่เคยฝันถึงแบบ

เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เลยทั้งทีมเพื่อน

Presentation ที่ทำออกมาเป็นหนังสั้นความยาวก็ประมาณ สิบห้า นาที เจ้าสาวเขาบอกนะน้องแก้วบอกว่า เนี่ยแค่อ่านบทก็น้ำตา
แตกแล้วล่ะค่ะ ครั้งแรกเราได้อ่านบทก็คือแบบแก้วนี่น้ำตาไหลเลยอะ เออชอบมากเลยอะหนูรู้สึกว่ามันมันเป็นการบอกเล่า วิถีชีวิตคู่ได้อย่างแบบธรรมดาแต่ว่าแบบมันความรู้สึกมันเยอะมากอะ พอหนังสั้นจบปุ๊บแล้วก็จะตัดเข้ามาภาพ
ในงานเลยทันที ก็จะมีเพื่อนๆของบ่าวสาวเนี่ย เดินควงกันเข้างาน สิบแปดคู่ แล้วมาดูกันใช่ครับมาลุ้น อ่า สิบแปด

อยากจะคิดอะไรมากเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องโฟกัสไปที่

แบบ New Normal นะใครอยากจะเข้าไปดูบรรยา

เข้าไปดูกันได้ ใช่ค่ะคู่นี้เนี่ยเขาแต่งแน่นะคะ